เขาก็เข้าห้องแล้วก็ต้องมีประตูปิดครับ

ยกขึ้นมาครับ แล้วก็เลื่อนกลับอย่างนี้ เลยพี่แจ๊คอุ้ย

เดินผ่านไปแล้ว อืม
อยากรู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ

เหมือนยืนทำอะไรสักอย่างอยู่ แต่ขาไม่มีนะพี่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
วัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์
สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
ไปพร้อมพร้อมกันครับและในค่ำคืนวันนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
นั่งอยู่ข้างข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณเบสครับ

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียง ครับผม
วันนี้เรามองหน้ากัน นั่งอยู่ข้างกัน คุยเรื่องผีกัน ครับผม
ช่วงเวลาสี่ทุ่มแบบนี้ แฟนๆสถานีผีดุรออยู่แล้ว
เดี๋ยวถามก่อนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อในเรื่องของผีของสางเนี่ย
ผมมีกราฟให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเบสเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ

มันมีตอนนี้และตอนที่แล้ว หมายความว่าใช่ครับ

เฉยไม่เชื่อ ไม่ค่อยเชื่อครับ
แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกวันนี้เชื่อเต็มร้อยว่าโลกนี้มีผีอยู่จริง

เกี่ยวกับเหตุการณ์วันนี้ที่จะมาพูดคุยกันด้วยป่ะ

มาพร้อมกับเรื่องไม่คิดว่ามีจริง

นี่คือเรื่องที่ย้อนกลับไปประมาณสัก

เล่าให้ชาวสถานีผีดุฟังหน่อยครับ
เรื่องที่ทำให้คุณเบสเชื่อเหลือเกินว่าโลกนี้มีผีมันเกิดอะไรขึ้น

ก็ผมจะเป็นพี่ที่คอยมันจะมีลูกพี่ลูกน้องผม
สองคน ครอบครัวผมจะเป็นคนที่แบบทำไร่ทำสวนนะครับ

ผมด้วยความที่เป็นพี่ใหญ่ก็จะดูแลลูกพี่ลูกน้องผม
ลูกของป้าเนี่ย สองคน ชื่อไอ้ไก่กับไอ้กรีน ครับ
สองคนนี้ผมก็มันก็จะมีเพื่อนเล่นข้างบ้านนะครับ

สองพี่น้องนั่นก็เป็นเพื่อนเล่นกัน ประจำนะครับ
ผมก็จะเป็นคนดูแลอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ อืม
เด็กพวกนี้ก็จะผมจะบอกว่าค่อนข้างจะพิเรนหน่อย
ถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่ดูแลอะไรครับ
เป็นเด็กที่อยากรู้อยากลองอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนั้นเด็กพวกนี้ก็อยู่ไม่ใช่ว่าเด็กมากนะครับ
ก็อยู่สักประมาณปหกถึงมหนึ่งอย่างนี้ครับ
มันมีวันหนึ่งผมก็ชอบนั่งดูทีวีในบ้าน
แล้วก็ปล่อยให้น้องเนี่ยเล่นรอบบ้านครับ
ก็ได้ยินเสียงแล้วล่ะว่ามันคุยกันสักอย่าง
สักเรื่องว่าจะเก็บเงินไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่ง

ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับ
แค่รู้สึกว่ามันจะเก็บเงินไปทำอะไรกันอะไรเงี้ย
คราวนี้ก็ผ่านเรื่องนี้ครับไปประมาณสองวันได้
ทุกกลางวันนะครับผมจะเอาน้องนอนกลางวัน

บิ๊กโชว์อะไรครับพวกยุคมวยปั้มพวกนั้น

คนพี่อะครับชื่อไอ้ไก่

ไก่นอนขวาผมนอนกลาง
กรีนนอนซ้ายผมจะนอนติดกรีนเลย อืม
ผมนอนดู มวยปั้มอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งพี่
เอาน้องนอนแล้วก็เห็นมันนอนอยู่ปกติ

อยู่ดีกรีนนะครับร้องขึ้นมา

ร้องแบบ โอ้ย จุก
หายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเสียงอย่างนี้เลยพี่แบบ
คนมันจุกมันดั้นนะพี่ หายใจไม่ออกเหมือนโดน ครับ

ผมก็ตกใจครับเป็นห่วงน้อง

หายใจไม่ออกแล้วแบบจุกอะไรเงี้ย
จุกแล้วมันพยายามจะพูดออกมาแต่มันพูดไม่ออก
ใช่คือมันพูดไม่ออกครับมันแบบโอ้ย

ผมก็ออกวิ่งไปข้างบ้านครับ
เพราะข้างบ้านจะมีน้องสาวของย่าผม

เขารู้เลยว่าเหตุไม่ปกติแล้ว เขาถามผมว่าพอ
ไอ้กีนะครับ บอกว่าถามผมว่า มีข้าวสารไหม ผมก็บอกมีผมก็วิ่งเข้าไปเอาครัวในครัวครับไปตักข้าวสารมาให้

แล้วก็โรยรอบตัวครับ

ผมก็เลยบอกน้องสาวย่าผมว่า
ก็เปล่ามันก็นอนอยู่บ้านปกติอะไรอย่างนี้ครับ

จนสักประมาณเริ่มเย็นๆแล้วครับ

ถามว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นะเพราะย่าผมก็ต้องมาคุยกันอะ

คราวนี้ครับพี่จำไอ้สองคนนั้นได้ไหมไอ้
น้องข้างบ้านที่เป็นเพื่อนเล่น
แม่ของน้องสองคนนี้เดินมาบ้านผม

ถามว่าไอ้สองคนนี้มันไปเล่นพี่เลอะไรกันมาเนี่ย
แต่เขาไม่รู้นะว่าผมคุยอะไรกันอยู่
ก็บอกย่าผมเลยถามว่าทำไมมีอะไร

เขาบอกว่าไอ้สองคนนั้นน่ะ
ลูกเขานอนภาวะทั้งคืนเลย
ก็เลยเริ่มแล้วเพราะไอ้สองคนนี้มาเล่นด้วยกัน

เขาก็เลยเรียกไอ้คนพี่ครับมาคุย

ไอ้ฝั่งบ้านนั้นไอ้เด็กสองคนนั้นมันก็ไม่พูด อืม

มันก็ด้วยความกลัวของมันนะครับก็เลยไม่พูด
ในที่สุดไอ้กรีน ลุกขึ้นมาเริ่มลุกขึ้นมาได้
ไอ้ไก่ตอนนั้นเขาทำไอ้ไก่ก่อน
ว่าไปทำอะไรกันมาด้วยแรงกดดันครับ
ก็เลยบอกว่าไปซื้อไอ้นี่มา
ซื้ออะไร ไปเอามาดิ
ก็ทุกคนก็รอลุ้นกันแล้วมันไปซื้ออะไรของมันวะ เออ
ผมก็เดินไปกับน้องครับผมก็เห็นมันเป็นเก้าอี้ครับพี่
ในบ้านผมก็บ้านคนไทยครับจะมี เขาเรียกว่าอะไรครับพี่

โต๊ะหมู่ครับโต๊ะหมู่แต่มันเป็นแบบที่ติดผนังนะครับอ่าครับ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

บอกว่าไปเล่นกัน ไปเล่นกัน แล้วไอ้กรีนเนี่ย ก็เลยเคิร์มแล้วไปด้วย
อืม พอออกไปเล่นนะครับไม่ได้เล่นไกลด้วยนะ
มันบอกว่าเล่นแค่หน้าบ้าน พอถึงบอกว่าพอเล่นกันปุ๊บ
เด็กคนนั้นนะครับ จับทุ่มเลย จับตัวกรีทุ่มเลย
ใช่ครับกับตัวกีนะครับทุ่มเหมือนในมวยปั้มที่ผมดูเลย
ครับ ทุ่มครับแล้วพอทุ่มเสร็จปุ๊บมันก็ ล็อกคอครับ
จะเหมือนจะดัดจะหักคอพี่แล้วเด็กมันก็ร้องครับ
กิมก็ร้องดิ้นบอกว่าไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ร้องไห้ไม่เล่นแล้วเลยครับ แล้วมันก็ทุ่มอีก ครับ อืม
บอกว่านานอะเกือบห้านาทีครับ จนมันดิ้นหลุดออกมาได้
แล้วมันก็วิ่งเข้าบ้านครับ แล้วมันก็ร้องไห้ แล้วก็มานอนจุกอยู่ตรงนั้น
ใช่ เออ แต่พี่แจ๊คอย่าลืมท่อนที่ผมบอกว่าขาผมกายมันอยู่นะ
ใช่ สำหรับผมอะมันยังไม่ได้ลุกไปไหนเลย อ่าอ่า
แต่กรีนมันบอกว่ามันลุกขึ้นไปเล่นครับผมก็เลยพวกย่าผมอะ
ก็เลยบอกแล้ว ตัวมันไม่ลุกแล้ว จิตยานมันลุกไปแล้ว อืม อืม
มันไม่ได้ดิ้นกลับมาคือมันตายแล้วครับตอนนี้ที่บ้านเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับ
ไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นแล้วไอ้คนนี้แหละ คราวนี้ก็เลยถามไอ้แม่สองคนนั้นอะ
ให้ไปแม่สองคนนี้ครับให้ไปเรียก ไอ้สองคนนั้นมา อืม ครับ
ก็บอกว่ารู้เรื่องแล้วนะก็เล่ากันไอ้เด็กสองคนนี้ก็ไปหยิบมา
มีเหมือนกันเหรอ มีเหมือนกันครับก็ที่มันบอกมันจะเก็บตังค์ซื้อกันไง
คราวนี้แม่ของไอ้สองคนข้างบ้านครับก็ เล่าให้ฟัง เออ เออ
ว่าเขาเจออะไรตอนแรกเขาแค่รู้สึกลูกเขาแปลกไป
คิดว่าไปเล่นอะไรกันมาครับมันมีอยู่คืนนึงครับผมคิดว่าน่าจะเป็น
คืนก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องกับน้องผมอืมเขาบอกว่าอ่าแม่คนนี้ครับ
เขาเป็นคนแม่ค้าครับขายของตามตลาดนัดโต้รุ่ง เขากลับมาจาก ครับ
ดึกอะครับอาบน้ำแต่งตัวบ้านเขาจะอธิบายอย่างนี้นะครับพี่
เป็นห้องครัวครับจะผ่าน ห้องครัวก่อนเข้าห้องน้ำ เขาอาบน้ำเสร็จครับ ครับ
เขาผ่านห้องครัวอืมแล้วตรงห้องครัวเขาจะมีเขาเรียกว่าศาสตร์เลย
สั่นสีแดงแดงเหมือนคนจีนนะครับในบ้านอ่าใช่ครับพี่อืม
คราวนี้ครับเขาก็เข้าห้องแล้วก็ต้องมีประตูปิดครับ ครับ
เพื่อเข้าห้องแต่งตัว เขาก็ล็อกกรปึ้งลง
พอเขาเดินปุ๊บจะมาแต่งตัวเขาได้ยินเสียงกร
ดังแก๊ก เขาหันไปมอง เขาเห็นกรเลยครับ เออ อ่า ครับ
ลอยขึ้นเลยพี่ ใช่ครับ คืออันนี้ที่เขามั่นใจเลยว่า เหมือนมีคนไปเปิดยก เหรอ
ต้องพรุ่งนี้ต้องไปถามแล้วก็คือขนลุกเลย ยกขึ้นมาครับ
แล้วก็เลื่อนกลับอย่างนี้เลยพี่แจ๊คเลื่อนปุ๊บแล้วก็ผลักประตูออกนะ
แล้วก็ดังออกไปเลย พอเขาเห็นแค่นี้เขาไม่สนใจแล้ว
เขาขึ้นที่นอนแล้ว เขารู้แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว

ดึกมากแล้วมันก็เด็กไม่รู้เวลา

พ่อหลับแล้วแม่ หลับแล้วอืม

มาเรียกดึกมันก็เลยนอนเกร็งนะครับ
นี่คือที่มาที่ว่าแม่เห็นว่านอนภาวะทุกคืน

คนนี้จะเจอหนักพอๆกัน ตรงที่ว่าพอไม่ลุกครับ มันดึงขาครับ ไม่ยอมพูดว่าลุกแบบว่า ครับ ไม่ยอม
กันพอหลับแล้วแม่หลับแล้วพูดวนๆอยู่นะครับจนพวกนี้มันกลัวแล้วพอไม่ยอมก็ทุบขาครับสองคนเลยนะครับทุบขาทุบขา
ง ทุบขาจน ก็ค่อยๆหายไป คราวนี้ทุกคนก็มานั่ง
แล้วก็เลยบอกให้สองคนนี้ไปเอามาเอาไปไว้

หมดแล้วครับ ครับ พอออกมาได้
แต่ที่น่าสยองที่สุดคือเด็กสองคนนั้นนะครับ
เด็กข้างบ้านขาเขียวทั้งคู่

จริงเหรอใช่ก็คือตรงข้อเท้าครับตรงเท้าเนี่ย

พอเรื่องราวรู้กันแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้

ถึงขั้นจะเอาชีวิตกันเลยนะ แบบนี้ ครับครับ
ก็เลยให้พ่อของไอ้ไก่กินครับจัดการ

ที่มีพระเยอะครับนั่นแหละครับ

ครับแล้วก็เปิดฝาออก
แล้วก็กลับมาก็มีการทำพิธีนู่นนี่นั่นนะครับ
แล้วกลับมาบ้านก็มานั่งคุยกัน
แล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายครับพี่แจ๊ค ครับ
คราวนี้ก็เรื่องราวก็ลองดูกันว่า

ที่ผมคิดว่าชื่อเรื่องนี้

ร้านเนี้ยครับ ผมจะอธิบายอย่างชัดเจนเลยอืม

เพราะว่า ร้านนี้ครับมันเป็นร้าน
ที่ผมไปซื้อของบ่อย
ผมจะไปซื้อตัวผงย้อมรองเท้าครับ

เพื่อให้สีมันเข้มใหม่ครับสมัยเด็ก

มันจะเป็นพวกขายพวกรูปปั้นกุมาร

แล้วผมก็เคยเห็นไอ้ขวดนี้

ผมเคยถามด้วยนะเพราะผมอยากจะรู้ว่าคืออะไร

ผมก็ไม่คิดนะ ว่าถ้าเกิดจะซื้อจากร้านเนี้ย

ที่มันไม่น่าจะมีอะไรเลยด้วยซ้ำถูกไหม

แล้ว ผมเห็นนะเขาขายพวก

ไม่ว่าจะเป็นรูปกุมารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของไว้นะ

จนมาถามพวกนี้ที่มันบอกว่ามันเก็บตังค์ครับ

ให้เด็กมันคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บตังค์

เป็นเพื่อนของพวกนี้แหละครับตัวนี้ตัวแสบเลย

เอาจากศาล มันก็เลยเอาขวดเนี้ยมา อืม

มาบิวต์เพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเก็บตังค์

ที่เขาบอกว่ามีรักยมอยู่ข้างในเนี่ย

และเอาไปแกล้ง คนอื่นได้ แกล้งคนอื่นได้

ใช่ครับมันไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ คิดว่ามีโอ้โห

เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่มีจริงหรอก
ไปคิดอะ ร้านเขาขายอะไร ใครจะไปคิดอะพี่

รูปปั้นนางกวักอะครับ ครับ

ร้านขายพวกรูปปั้นทั่วไป

แล้วก็มีขวดพวกนี้วางแซมอยู่บ้าง

ซึ่งเขาก็บอกว่าข้างในเป็นรักยม
มันจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่ แค่ขวดละร้อย ไม่รู้ ใช่ครับแต่ไข่ขวดละร้อย
กลายเป็นว่ามันดันมีอยู่จริง

แล้วหลังจากที่เขาเอาไปไว้ที่สารากลางหมู่บ้าน

หมายถึงว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ

ครับอันนั้นก็ ถ้าสมมุติว่าสิ่งสิ่งนั้นมีอยู่จริงในขวดอะ

และที่สำคัญคือผมเข้าใจอารมณ์เด็ก

สุดท้ายผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไง ใช่ครับ
เรื่องพวกนี้ ผมถึงงงว่าเด็กทำไมถึงถึงมีความคิด
ไปซื้อรักยมมาเลี้ยงได้

รับสารมาแบบนั้นแล้วเลี้ยงดูไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่มีอะไรให้เขา ก็เลยฝนก็เลยจะ กลับมา อืม

แต่ที่สำคัญคือตอนที่เอาไปเอาไปวางไว้ที่สารากลาง
มันจะไปไหนต่อไงนี่เราก็ไม่รู้
นั่นคือเรื่องที่คุณเบสนำมาฝากพวกเรา
เฮ้ยเนี่ยคือหนึ่งในเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนความคิด
หรือว่าโลกนี้มันมีสิ่งลี้ลับหรือว่าผีอยู่จริง

ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณเบสนำมาฝากพวกเรา

พี่เขาเล่าให้ฟังว่า พี่เขาก็สนิทกับ กลุ่มครอบครัวนี้ที่เป็นบ้านใกล้ๆกันนะครับ ครับ
ปกติครอบครัวนี้เขาก็จะแบบออกไปซื้อกับข้าวด้วยกันหลายคนนะครับ
มีวันหนึ่งก็เขากำลังกลับบ้านครับซื้อกับข้าวเสร็จอะไรเสร็จครับ
ไปพ่อแม่ลูกอะไรกันญาติพี่น้อง ก็เดินอยู่บนฟุตบาทนะครับพี่แจ๊ค
เดินปุ๊บกำลังจะกลับบ้านปกติทางเดินได้อย่างนี้ครับ
อยู่ดีก็มีรถครับรถยนต์ ขับเสียหลัก ปาดไปหมดเลยครับเจ็ดคน อืม อืม

ครับที่เหลือเจ็บก็คือผู้ที่เป็นพ่อขาขาดครับพี่
ก็มีการจัดงานศพอะครับนู่นนี่นั่น
แล้วพี่เนี่ยครับ ก็ บ้านอยู่ใกล้ครับก็ไปงานมาแล้วก็กลับบ้าน
แล้วพี่คนนี้ครับเขาทำงาน พอทำงานนะครับเขาก็จะลงหน้าปากซอย
เพื่อที่จะเดินเข้าบ้าน แล้ววันนั้นก็ เป็นเวลาก็ค่อนข้างจะ ไม่ดึกมากครับ
สี่ห้าทุ่มอะครับ พี่คนนี้พื้นฐานเขาเป็นคนเห็นผีอยู่แล้วครับ
เห็นผีจนจนไม่อยากเห็นนะครับจนเขาต้องเดินกลับปุ๊บแล้วเขาก็ทางมันมืดครับ
พี่แจ๊คฟุตบาทต้นไม้ ก็เดินไป ก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ
พอเดินไปเรื่อยๆจนนึกขึ้นได้ บ้านนั้นน่ะ ที่จะก่อนถึงบ้านบ้านเขาอะ
ต้องผ่านบ้านพี่คนที่เสียชีวิตนะครับ อืมอืมอืม
แล้วด้วยการที่เขาเป็นคนที่เห็นผีอยู่แล้ว เขาคิดในใจว่า ขอเถอะ อย่าให้ อย่าเห็น
เห็นเลย ขอเถอะแบบ อย่าขอให้กลับบ้านโดยที่แบบปกติสวัสดิภาพอย่าอย่าให้เห็นเลย
เขาก็เดินไปเดินไปครับพี่ก็มืดๆนะครับ จนใกล้แล้วครับจนใกล้จะถึงแล้ว ก็เดินพอคราวเนี้ย เกิด
เยื้องเยื้องตรงข้ามบ้านเลยครับ หน้าบ้านเขา

หน้าบ้าน พอเดินใกล้ถึงครับพี่แจ๊ค หมาเห่า เห่า อืม อืม เห่าไม่หอนนะ
แต่ไม่ได้เห่าคนที่เดินผ่านพี่คนนี้นะครับ

คือไม่ได้เห่าพี่คนนี้ไม่ได้หอนพี่คนนี้

ล้อมเลยครับหมาแบบสี่ห้าตัวพี่
หอนอยู่ตรงเก้าอี้ล้อมกันเลยนะครับ

แต่ยังไม่ได้เห็นอะไรก็ก็เดินเดินเดินไปแล้วมันเสียงมันยิ่ง
ครับ ด้วยความอยากรู้ของคนนะพี่ เดินผ่านไปแล้ว อยากรู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ ตัดสินใจหันไปดู ใช่ครับมัน สัญชาตญาณคนอะมันเริ่มดังแล้วเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กก็เลยหันไปดูครับพี่ ก็เจอพี่คนนั้นนะครับ อืม เออ มันต้องหัน อืมสัญชาตญาณคน ครับ
อยู่ แต่ขาไม่มีนะพี่
แบบชัดเจนเลยว่าดูแบบดูแบบชัดเลยนะครับว่า
ขาเนี่ยไม่มีแล้วก็เป็นหน้าพี่คนนั้น ทำนู่นทำนี่อยู่หน้า อ่า
บ้านเขาอยู่ครับแล้วเขาก็โกยกลับบ้านเลยครับกลับบ้านเลย

มันเหมือนกับมีเหตุการณ์ที่จะบังคับให้เขาต้องหัน

แล้วคนเรามันจะเจออย่างที่
อย่างที่เราเคยฟังเรื่องมาว่ามัน

แต่มันก็จะมีเหตุการณ์บังคับที่แบบ

ผมต้องหันไปมองเดี๋ยวนั้นเลย

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมา
ร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างนั้น
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมมาร่วมรายการแบบนี้นั่นเองครับ

อย่าลืมนะฮะวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้เวลาหมดหมดเวลาฮะ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณคุณเบสนะครับขอบคุณครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอน
ฮิตและหลอนมาแรง คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ